ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะแล้วก็กลายเป็นเรื่องดราม่า
กรณีมีการขอความร่วมมือจากกระทรวงทรัพย์
งดใช้ถุงพลาสติกและเมื่อวานเขามีการจัดงานด้วย
ร่วมมือกับสื่อแปดช่องด้วยกันนะคะ
จัดงานเซ็นเซอร์พลาสติกแบ็ค
เซ็นเซอร์คุณเซ็นเซอร์แปลว่าอะไร

เขาบอกว่าดีเกิดดราม่ายิ่งดีเขายิ่งชอบเขายิ่งพอใจ
เฮ้ยมีคนถามบ้าหรือเปล่าดราม่าเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ค่อยดีนะ

ไม่คุณวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์บอกว่า
ดีครับผมชอบเพราะจะทำให้สังคมตื่นตัวเชื่อลึกแบบนี้
ว่าคนไทยจะปรับตัวรับมือกับสิ่งที่ขอความร่วมมือได้นะคะ
เป็นเรื่องที่เราไปสัมภาษณ์คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
คุณวราวุฒิบอกว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเซ็นเซอร์ภาพการใช้ถุงพลาสติกในโทรทัศน์เนี่ย
คือเรื่องนี้กระทรวงทรัพย์ได้ขอความร่วมมือกับ แปด สถานีของภาครัฐและก็เอกชน
แสดงเจตจำนงสนับสนุนลดใช้ถุงพลาสติกไอ้ลักษณะแบบเนี้ย
คุณวราวุฒิบอกว่ามันเป็นการขอความร่วมมือไม่ใช่เป็นการบังคับ
ซึ่งการขอความร่วมมือให้เซ็นเซอร์การใช้ถุงพลาสติกเนี่ยก็ไม่ต่างจากการเซ็นเซอร์บุหรี่
ไม่ต่างจากการเซ็นเซอร์สุราไม่ต่างจากการเซ็นเซอร์อาวุธปืน
ลักษณะการเซ็นเซอร์เช่นถ้าเกิดว่าช่องไหนช่องหนึ่งเนี่ยมีละคร
แล้วพระเอกเนี่ยโอ้โหเป็นที่รู้จักของคนเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามีฉากไหนที่อาจจะเป็นเพราะว่า
พระเอกไปซื้อของแล้วถือถุงพลาสติกมาใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ฉากแบบนี้ขอได้ไม่ให้เซ็นเซอร์หรือไม่ให้มีอันนี้ขอความร่วมมือนะคะ
ทีนี้ในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหแชร์กันเยอะ
บ้างก็ตั้งใจจะทำตามบ้างก็ประชดประชันนะคะ
นี่นี่อะไร กระสอบปุ๋ยเอาไปใส่แบบเนี้ยกระสอบปุ๋ย

มันก็โอเคอยู่อันนี้ที่ตากปลา

เออเออเอาสินานาจิตัง
แต่ว่าก็เป็นความคิดที่สร้างสรรค์
คุณวราวุฒิบอกว่าไอ้ลักษณะการแชร์ภาพต่อแบบนี้
มันเป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ย
คืออยากจะทำตามเพราะคนมีความคิดสร้างสรรค์
เหมือนคนแบบเห็นคนนี้ทำคนนี้ทำคนนี้อยากทำบ้าง

ทำตามกันเกิดการทำตามเกิดจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม
เพราะฉะนั้นแล้วคุณวราวุฒิบอกว่า
พอใจกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
เพราะทำให้สังคมตื่นตัวเสียงคุณวราวุธค่ะ ผมพูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม แล้วต้องขอบคุณทางไทยรัฐทีวีที่บอกว่าผมเป็นรัฐมนตรีผู้มาจากอนาคตเพราะผมคาดไว้แล้วว่าจะต้องเกิดดราม่าขึ้นในกระแสโซเชียลนะครับแต่ว่า
ถ้ามองกันอีกข้างหนึ่งเนี่ยด้านด้านหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งแน่นอนมองว่าแค่เบลอภาพถุงพลาสติกเนี่ย
มันไม่สามารถจะลดได้หรอก เป็นเรื่องตลกขบขัน บางคนก็บอกว่าคิดได้อย่างไรอะไรอย่างไร แต่ถ้ามองในอีกภาพหนึ่งอีกด้านหนึ่ง อย่างน้อยวันนี้การดราม่าเนี่ยทำให้สังคมได้รับรู้กันหมดแล้วนะ
ว่า หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ประเทศไทยเราเนี่ย

มีกระแสดราม่าการงดใช้ถุงพลาสติก

เมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาทวิตข้อความค่ะ
บอกว่าตั้งใจจะช่วยโลกลดภาวะโลกร้อนต้องมาหัวร้อนแทน
เมื่อเอาถุงผ้าไปใส่อาหารเองแต่กลับถูกร้านค้าในห้างดัง
คิดค่าถุงกระดาษเพิ่มสิบบาท
จากเดิมเวลาที่ซื้อกลับบ้านเสียเพิ่มเพียงห้าบาท
แล้วก็ตั้งคำถามว่านี่คือวิธีแก้ปัญหาหรืออย่างไร

ติดแฮชแท็กรัวๆว่างดใช้ถุงพลาสติกและหนึ่งมกราบอกลาถุง
เรื่องต้นผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้คิดว่าทางห้างดังทราบเรื่องแล้วนะคะ
หวังว่าจะมีการประชาสัมพันธ์นโยบาย
แล้วก็หาแนวทางแก้ไขให้ผู้บริโภคด้วย
แต่ยังมีบางห้างเกิดไอเดียนอกจากงดใช้ถุงพลาสติกแล้ว
หากลูกค้าต้องการถุงพลาสติกต้องบริจาคเพิ่มหนึ่งบาท
เพื่อเอาไปสมทบทุนผลิตถุงบริจาคโลหิต
ให้กับสภากาชาติไทยอีกด้วย
ตอนนี้แต่ละห้างก็มีโปรโมชั่นออกมานะคะ
สำหรับคนที่ซื้อของแล้วไม่รับถุงค่ะ
คุณผู้ชมคือก็ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหม
ขอความร่วมมือให้คนไทยงดใช้ถุงพลาสติก
แต่ครั้นการจะออกโครงการนโยบายหรือกิจกรรมออกมา
ท่านต้องดูผลกระทบทุกมิติให้รอบด้านด้วย
เรื่องของการลดใช้ถุงพลาสติกขยะลดลงดี
แต่ผลกระทบด้านอื่นพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของได้น้อยลง
ถูกไหมคะแล้วดิฉันไปซื้อของที่ห้างห้างหนึ่งห้างใหญ่
ใกล้กับออฟฟิศเราเวลาไปซื้อเนี่ยไม่แจกถุงพลาสติก
ถุงผ้าไม่ได้แจกนะคะให้เราซื้อค่ะ

นี่ไงต้องควักเงินจ่ายค่าถุงผ้าด้วย
เพราะฉะนั้นท่านลองดูเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
และอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์เฟซบุ๊ก
น่าคิดนะเรื่องนี้นะเพราะไอ้นโยบายที่ออกมาของกระทรวงทรัพย์เนี่ย
มันดูย้อนแย้งพิลึกกึกกือยังไงชอบกล
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณบอกว่าให้ลดถุงพลาสติก
ถ้าเกิดว่าทุกคนร่วมมือเนี่ยก็จะสามารถลดได้ เจ็ด แสนตันต่อปี
ถามว่าดีไหมดีแต่นโยบายด้านขยะพลาสติกเนี่ย
ท่านต้องไปดูให้ดีไปดูให้รอบด้านเพราะมันดูย้อนแย้งยังไง
ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของการนำเข้าพลาสติกนะ
ประเทศไทยในอาเซียนนะ ท็อปทรีค่ะ
ที่สามของอาเซียนนำเข้าพลาสติกเยอะมาก
อาจารย์บอกว่าไปดูเฉพาะปีหกหนึ่งปีหกสอง
ไทยนำเข้าพลาสติกมากถึง สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตัน
และนำเข้าต่อปีปีละ เจ็ดหมื่น ตัน
เพื่อเป็นวัตถุดิบผลิตสินค้าพลาสติกราคาถูก
ดังนั้นการที่รัฐบาลรณรงค์ให้คนไทยลดการใช้ถุงพลาสติก
แต่กลับยินยอมให้นำข้าวขยะพลาสติกจากต่างประเทศจำนวนมาก
เป็นนโยบายที่ย้อนแย้งเป็นนโยบายที่ขัดแย้ง
ถามว่าอ้าวอาจารย์บอกแบบนี้พูดมาแบบนี้

มีวิธีทางออกไหมที่จะเสนอแนะ

อาจารย์บอกว่าควรทำเหมือนในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
ด้วยการเก็บเงินค่าถุงพลาสติกในทุกร้านค้าทั่วประเทศด้วย
ไม่ใช่ให้คนไทยไปควักเงินจ่ายค่าถุงผ้าเอง
ควรเก็บเงินที่ห้างร้านต่างด้วย
ถ้าเกิดว่าใครจะจ่ายเนี่ยถูกไหม

แล้วก็เก็บเป็นภาษีมาพัฒนาประเทศต่อ ใช่ไหม
เป็นนโยบายที่เริ่มต้นเดี๋ยวดูว่าเขาจะทำอะไรต่อไป

อย่างไรก็ตามนะคะร่วมรณรงค์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ
ใครไปที่ไหนพกถุงผ้าไปแล้วกันนะคะ